สุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะครับมาตรวจสอบต่อเนื่องเลยนะครับว่าถ้าหากเป็นสัปดาห์หน้าสถานการณ์ฝนจุดไหนต้องระวังจุดไหนต้องติดตามประกาศเตือนภัยกันบ้างนะครับมาตรวจสอบกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้ต้นสัปดาห์เป็นต้นไปเนี่ยนะครับทิศทางการ
เปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝนจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ได้กล่าวไปในเมื่อวานนี้นะครับ กลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้ไปตกในบริเวณเหนืออีสานจะค่อยๆเลื่อนต่ำลงมานะครับในขณะที่กระแสลมครับก็จะมีกำลังแรงขึ้นแล้วก็แรงแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์แน่นอนครับแรงแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คลื่นครับแรงด้วยนี่คือคลื่นในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากนี้ครับคลื่นจะเริ่มกลายเป็นสีม่วงนะครับค่อยๆเข้ามาประชิดแนวชายฝั่งมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าคลื่นนั้นอาจมีโอกาสสูง
มากกว่าสามเมตรนะครับโดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษส่วนแนวตรงนี้เนี่ยนะครับระหว่างสีฟ้าๆกับสีแดงๆคือบริเวณที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนหนาแน่นนะครับหรือว่าแนวร่องฝนจะสังเกตว่าหลังจากนี้ครับแนวนี้จะค่อยๆมีการเบี่ยงลงมาพาดผ่านในบริเวณประเทศไทยมาก
ยิ่งขึ้นนะครับการที่มาพาดผ่านแบบนี้ก็ทำให้ฝนนั้นตกหนักแล้วก็ตกสะสมต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมาด้วยนะครับโดยเฉพาะจุดที่มีสถานการณ์น้ำท่วมขังบ่อยๆดังนั้นทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็จะพบว่านี่นะครับเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนต่อเนื่องไปถึงสุดสัปดาห์นะครับล่าสุดตอนนี้ก็พบว่านี่นะครับ กลุ่มฝนนั้นจะค่อยๆมีบทบาทในบริเวณตอนกลางมีกลุ่มใหญ่ทีเดียว
นะครับเข้ามาปกคลุมแล้วก็ตกสะสมต่อเนื่องจะสังเกตว่าสีฟ้านี้จะไปจ่ออยู่บริเวณพื้นที่ตอนกลางซะส่วนใหญ่ดังนั้นใครที่อยู่ตอนกลางต้องเตรียมรับมือแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ